โผล่ร่วมกระบวนทงสีรุ้งด้วย
คึกคักมากเลยขบวนเมื่อวานนะ นะฮะ
ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปรัฐพีครับ
เมื่อวานนี้วันเดียววันอาทิตย์วันหยุด
ของใครหลายคนแกไปหกที่หกงาน

ใช่ฮะไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูครับหกที่ที่ท่านไปในหนึ่งวัน

แต่ท่านไม่หยุดไม่หยุดมาตั้งแต่
รู้ว่าชนะเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ

ดูเหมือนว่าจะเป็นการลงพื้นที่มากที่สุดด้วย

ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าในชัดชาติสิทธิพันธ์นะครับ

ไปทำกิจกรรมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไปปลูกต้นไม้
แล้วก็ไปลงเรือสำรวจเก็บขยะในแม่น้ำเจ้าพระยา

นี่ฮะนายชัชชาติลงเรือคายักสีแดงหมายเลขศูนย์ห้า นะครับครับ

อาจจะมีผลในงวด ต่อไป ใช่ อ๋อ คล้ายๆแปดหนึ่งเจ็ดอะไรเงี้ยเหรอ เออนะฮะ
เก็บขยะด้วยตัวเองใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
คุณผู้ชมฮะขยะไม่เจอชาวบ้านแซวเจอแต่ผักชี
ทำไมก่อนผู้ ว่ามา โอ้โห นะฮะ อ๋อเอามาโรยหน้าหรือเปล่า
นี่ครับมีให้เก็บนิดหน่อยนะครับ
ผู้ว่าบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากนะครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่มีขยะก็ดีแล้ว บอกว่าไม่เป็นไร ครับ
วันนี้ไม่มีขยะก็ดีแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันดูแลนะครับ
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายนายชัดชาติครับนะฮะ
ไปลงพื้นที่ดูการแก้ไขปัญหา
บ่อพักท่อระบายน้ำเกือบหกสิบบ่อ
วางกีดขวางการจราจรนะครับ

ซึ่งเป็นปัญหามานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
ผู้ว่าชัดชาติบอกว่ารับทราบปัญหามาเมื่อสิบวันก่อน

แล้วสั่งย้ายเลยย้ายใครย้ายท่อ
ท่อระบายน้ำออกเพื่อคืนผิวการจราจร
นี่ฮะโอ้โหชาวบ้านวิ่งมาเนาะจะถ่ายรูปกันให้ได้
เสร็จจากหลักสี่ไปไหนรู้ไหม
นู่นข้ามฝั่งไปคลองเตยนู่น
ไปคลองเตยครับนายชัดชาติไปดูพื้นที่
โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกนรนอง

หมายถึงชาวบ้านถามทำไมมันช้า

ให้รีบดำเนินการสร้างให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นกับค่ำโอ้โหไปกันเยอะจริง
นายชัชชาติไปร่วมกิจกรรมกับภาคประชาชนในงานดนตรีในสวน

ผู้ว่าชาติชาติแรงดีไม่มีตกไปเต้นอีกแล้ว
นี่ไปเต้นอีกแล้วนะครับ
กระโดดขึ้นเวทีร่วมเต้นรำบนเวทีร้องเพลงออลไรท์โอเค
พาประชาชนโยกย้ายโยกย้ายตามโอ้โห
สร้างความประทับใจให้กับคนที่มาร่วมงานดูคนสิครับ

ไร
ทำงานยังไงให้ไม่เหมือนทำงาน
เออนะฮะนี่แหละครับ

ผู้ว่าชัดชาติไปร่วมขบวนพาเรทบางกอก
นรมิตพราย สองพันยี่สิบสอง ครับ
จัดขึ้นครั้งแรกใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
โดยเริ่มต้นตั้งขบวนพาเรทที่หน้าวัดแขกศรีลม

สำหรับกิจกรรมนี้ภาคประชาสังคมจัดขึ้นมา
เพื่อให้ตระหนักถึงสิทธิที่ควรได้
ของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
นายชาติชาติระบุว่ามาร่วมงานในฐานะประชาชนชาวกรุงเทพ

ขบวนพาเรทในงานก็ถือว่าสนุกสนานอบอุ่น
แล้วก็ทำให้ได้เห็นเรื่องราวที่มีความหลากหลาย

ไม่เพียงแต่จะเป็นเรื่องความหลากหลายทางเพศอย่างเดียวนะ

ซึ่งอันนี้ก็ต้องสร้างความเข้าใจ
แตกต่างได้หลากหลายได้แต่ไม่แตกแยกครับ
พูดถึงงานขบวนพาเรทบางกอกนรมิตรพราย สองพัน
นอกจากคุณชัชชาตินะครับมาแล้วนะครับ
คนดังวงการเมืองวงการนางงาม
ก็มาร่วมงานกันเยอะรวมทั้งแม่ลีน่าจังก็มานะ
แม่ลีน่าจังก็มาร่วมงานด้วยครับ
มาธรรมดาโลกไม่จำคาแรคเตอร์นี่นะครับ

วินใส่ปุ้ยปียาพรหรือว่าแม่ปุ้ย
ทำไมแม่ต้องวีนทำไมอะ หมาพรหมสอนบอกให้ฉันนั่ง แม่ปุ้ยไม่มีสิทธิ์ ฉันสวยกว่าแม่ปุ้ย ใช่ใช่ยอมคุณแม่ลีน่าเลย ฉันต้องเป็น Miss Universe in Thailand ให้
ไหมให้นั่งไหม ให้นั่งเปล่า ให้คุณแม่ขึ้นมาหน่อย นั่งได้สามคนคุณแม่ อุ้ยมงหลุด อ่าดีใจจนมง

วยไหม เออตอบให้ โอ้ยสวยสิครับ

จริงครับคุณลีน่านะครับก็เป็น